นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่มาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณหมอ
เป็นหุ่นยนต์ชื่ออะไรหน้าตาแบบไหนไปดู
นี่เลยค่ะนวัตกรรมสุดเจ๋งที่จะเป็นตัวช่วยให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
โดยใช้งานในลักษณะของการไปสื่อสารกับคนไข้
นี่เวลาที่คุณหมอต้องการส่งยาต้องการสื่อสารกับคนไข้นะคะ
ก็ให้โรบอตคันนี้ไปถึงเตียงของคนไข้เลยนะคะ
แล้วก็จะมีการสื่อสารกันผ่านทางแท็บเล็ตที่ติดตั้งเอาไว้
คุณหมอคุณพยาบาลก็บังคับเครื่องจากข้างในนี่แหละค่ะ

แล้วก็พูดคุยกันผ่านการสื่อสารนะคะจากแท็บเล็ต
นี่เจ้ารถสุดเจ๋งคันนี้ชื่อว่ารถคุณหมอโรบอตร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมา
แล้วก็ใช้วัสดุใช้สิ่งของที่หาได้ง่ายเลยนะคุณ
ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรเป็นจำนวนมากเลย
นี่ นี่เขาคุยผ่านวีดีโอคอลกันแบบนี้นี่
ใช่มันง่ายดายมากแล้วมันก็ลดความเสี่ยงการติดเชื้อด้วยนะคะ
อันนี้คือใช้ในกรณีที่ไม่ได้รุนแรงมากมายนะ
กรณีการที่ต้องรักษาก็คุณหมอก็ไปถึงที่แหละ
แต่พูดถึงนวัตกรรมนี้ช่วยได้ดีมาก
ต้นทุนการผลิตก็ไม่เยอะด้วยนะ
ประกอบด้วยรถบังคับคันละสองพันแปดร้อยบาท
แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วก็มีแท็บเล็ตอันนี้ราคาสูงหน่อยประมาณหมื่นนึง
ประกอบรวมกันแล้วรถโรบอตคันนี้ไม่เกิน สองหมื่น บาท
เทียบกับการใช้งานแล้วถือว่าคุ้มมาก
สามารถทำงานได้นานชาร์จไฟครั้งเดียวจบเลยนะคะ
โดยนายแพทย์ทงชัยเสรีรัฐประธานองค์กรแพทย์โรงพยาบาลร้อย
บอกว่ารถคันนี้ดีมากเลยนะ
เป็นแนวคิดที่ทำขึ้นกับแพทย์หญิงวิราพรนรงราช
แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนายชาราวุฒิปฐุมขันนักกายภาพนะคะ
ก็ทำขึ้นมาไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ
ถ้าหากว่าโรงพยาบาลไหนอยากจะเอาไอเดียไปใช้เนี่ย

แม้ว่าคนไทยเราสุดยอดคุณหมอเองก็สุดยอดนะ

แล้วก็มีหลากหลายไอเดียที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมกันแบบนี้นะคะ